จากชุมชนเข้มแข็ง สู่หมู่บ้านร้าง
ต้องย้ายยายออกเขาแก้สัมปทานเขาจะเอา ที่ตรงนี้
จากผืนดินอุดมสมบูรณ์ สู่แหล่งปนเปื้อนสารพิษ
ความเสียหายธรรมชาติคือเมื่อก่อนเคยสมบูรณ์มาก แต่เดี๋ยวนี้มันมันไม่มีอะไรเหลือเลยแล้ว
ติดตามสถานการณ์วิบากกรรมคนรอบเมืองในไทยรัฐเจาะประเด็น เก้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้